ไปสามารถรับชมได้ทุกวัย

ที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้

เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

พี่ก้า

คือว่าอะไร

นัดผู้หญิงไปกินข้าวเหรอทำไมเป็นอย่างเงี้ยทำไม่ยอมเลยเนี่ยไหนไม่ได้บอกกัน

ใจเย็นไม่ใช่เรื่องสาวเลยค่ะพี่กาว
แต่เรื่องอะไรอภิษเห็นพี่เอกำลังแต่
หน้า แบบว่าใช้แป้งพับแล้วก็ โป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะอย่างนี้
อยู่อย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่ไงก็พี่เอเขาเป็นแมนทั้งแท่งเลยนะ ผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์เลย
ให้อีก สองเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จริงๆ นั่ง ยันยืนยันนอนยันฮะ พี่กาวรู้อยู่แล้วว่าที่พี่เอใช้นี่นะมันเป็นแป้งพัฟ for men ของผู้ชาย หรือว่าพี่ ก้าวรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วเหรอ เดี๋ยวนี้เขามีแป้งพับแบบ for men กันแล้วเหรอ จริงจริงๆมีแล้ว จริงซะยิ่งกว่าจริงซะอีก ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ หรอ
ถ้าไม่เชื่อจะพาไปรีวิวกันเลยนะคะใน

มันมีแป้งสำหรับคุณผู้ชายแล้วเหรอพี่กาว

ใช่สิใช่สิคุณผู้ชายเดี๋ยวนี้นะดูแลตัวเอง
หน้ามันนี่ก็ไม่ได้ปล่อยไว้ไม่ได้มันต้องแบบว่าดูดีตั้งแต่หัวจะหลดปลายเท้านะคะ
วันนี้พี่กาวก็เลยมีแป้งควบคุมความมันสำหรับคุณผู้ชายนะคะมารีวิวให้คุณพ่อบ้านเนี่ยดูดีได้ตลอดเวลาทุกวันเลยนะคะค่ะ
สำหรับสองแบรนด์นี้นะคะแบรนด์แรกเลย

แป้งแบรนด์ไทยคุมมันได้อย่างมั่นใจ

พอโดนผิวเราก็มันก็เหมือนแป้งฝุ่นเด็ก

ส่วนจะใช้ดีไหมเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปถามคนนี้เลย

พิมบอกเพราะว่านี่เราลองแค่มือเราเราต้องลองแบบว่า ใช่
ใช่ป้าพิมเป็นไงคะลองดูซิว่าสีจันทร์นี้เลิศแค่ไหน
สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิม สวัสดีค่ะน้องออมน้องไอซ์วันนี้กลับมาพบกับป้าพิมพ์ในช่วงสวยแซ่บเวอร์กันอีกครั้งนะคะ
แต่จะบอกว่าวันนี้จริงๆแล้วมันควรจะต้องเป็นหล่อแซ่บเวอร์นะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงแป้งคุมมันสำหรับคุณผู้ชายนะคะ
เรียกว่าแป้งคุมมันสำหรับผู้ชายจัดให้คุณพ่อบ้านของเราโดยเฉพาะเลยนะคะ
อย่างแบรนด์แรกที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ คือแบรนด์ที่ชื่อว่าศรีจันทร์นะคะ
เป็นแป้งในตำนานนะคะคนไทยเรารู้จักกันมานานมาก
แต่ในวันนี้เขาผลิตรุ่นที่เป็น Oil Control นะคะ ออกมาเพื่อคุณผู้ชายโดยเฉพาะเลย
หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เรามาเปิดดูด้านในกันนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงค่ะ
ก็จะเป็นฝาเกลียวนะคะ เมื่อเปิดมาด้านในมีพัฟด้วยนะคะ
มีพัฟ อุ๊ย สัมผัสแรกนะคะของพัฟ บอกเลยว่านุ่มนะคะ เป็นพัฟแบบพัฟขนนะคะ
แล้วก็จะเป็นลักษณะพับขนสั้นนะคะ ซึ่งนุ่มมากๆเลยนะคะ จะไม่หนานะคะ จะเป็นพัฟลักษณะพัฟแบนๆนิดนึง
สำหรับตัวตลับของเขาเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลยนะคะ เรียกว่าออกแบบได้อินเตอร์มากๆนะคะ
แม้กระทั่งแบรนด์อินเตอร์บางแบรนด์ยังไม่มีดีไซน์แบบนี้เลยนะคะ คือเป็นลักษณะเป็นเหมือนกับเป็นเฟืองนะคะ
แล้วก็ใช้วิธีการบิดเอาแบบนี้นะคะ เพื่อเปิดนะคะ ให้แป้งเนี่ยสามารถเทออกมาได้นะคะ
นี่ปิดนะคะ เปิด เป็นการตัดปัญหาไปเลยนะคะ ว่าตลับแป้งของเราเนี่ยบางทีอยู่ในกระเป๋าพลิกไปพลิกมาฝาหลุดนะคะ
แล้วก็แป้งเนี่ยหกเต็มกระเป๋าไปหมด ซึ่งถ้าคุณผู้หญิงไม่ชอบให้แป้งหกในกระเป๋า แล้วก็พิมพ์มั่นใจว่าคุณผู้ชายไม่ต้องการให้แป้งหกในกระเป๋าแน่นอนนะคะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้ชายที่ผิวค่อนข้างขาว ผิวอมเหลืองหรือผิวออกเป็นมาโชว์ผิวน้ำผึ้งโดนแดดนิดนึงอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะ ตลับนี้น่าจะเอาอยู่นะคะ
พิมขอทดลองเนื้อแป้งนะคะที่ตรงหลังมือนะคะ